แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องราวของชาวเกาหลีกันต่อนะคะ
พูดถึงไม่ได้แล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
หลายคนรู้อยู่แล้วแต่ก่อนหน้านี้มีใครบ้างที่ปฏิเสธบทนี้ไป

ลาจอไปแล้วนะคะด้วยเรตติ้งผู้ชม จำนวน มหาศาลสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว 나는 인종, 종교,
สำหรับซีรีส์โรแมนติกดราม่าขวัญใจชาวเกาหลี
นำแสดงโดยพระเอกที่ฮอตสุดในวินาทีนี้อย่างทรงจุงกิ
ในบทบาททหารหนุ่มผู้รับใช้กองทัพ
แต่ก่อนที่บทกัปตันยูสุดสมาร์ทสุดเท่
จะหลุดมาถึงมือของทรงจุงกินะฮะ
เคยผ่านสายตาพระเอกดังมาแล้วมากถึงสี่คน
ที่ปฏิเสธบทนี้ไป
น่าเสียดายมาก จริงรายแรกค่ะก็คือ เสียดายแทน
พระเอกหนุ่มซุปตาวัย สามสิบแปด ปี

ประกบคู่กับหมอคังหรือว่าซองเฮเคียวมาก่อนแล้ว
ส่วนรายที่สองค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
เป็นพระเอกหล่อหน้าใสปากแดงวัย สามสิบสี่ ปี
โจอินซังก็เคยร่วมงานกับนางเอกซองเฮเคียวมาแล้วเหมือนกัน
ขณะเดียวกันที่หนุ่มหล่อสุดเซ็กซี่วัย สามสิบสี่ ปีอีกแล้ว
อย่างกงยูค่ะคนนี้คนไทยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ที่มีรายชื่ออยู่ในโผล่เช่นกัน
แต่ว่าเจ้าตัวไม่เคยประกบคู่มากับซองเฮเคียวนั่นเองค่ะ
และเบอร์สุดท้ายที่ถูกทาบทามนะคะ
ก็คือนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งวัย ยี่สิบหก ปี
เจ้าตัวก็ยังไม่เคยเจอกับซองเฮเคียวเช่นเดียวกันนะคะ
เขาบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วสมาคมแม่บ้านเกาหลีอย่างเราเนี่ย
ออกเสียดายแทนเลยเพราะว่าการปฏิเสธบทดีๆอย่างบทของกัปตันซียูจินเนี่ย
เหมือนกับการปฏิเสธความดังแล้วก็ปล่อยให้มันหลุดมือไปต่อหน้าต่อตาค่ะ
แต่อย่างที่ว่ากันแหละมองอีกมุมนึงเขาบอกว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต

ทำให้ทรงจุงกิเนี่ยดังเป็นพลุแตก
มันเป็นจังหวะของเขาดวงของเขาที่ต้องดังกับบทนี้

และตอนนี้แน่นอนว่าขึ้นเป็นสามีของเอเชียไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
กวาดหัวใจสาวทั่วเอเชียทั่วประเทศไทยไปแล้วเรียบร้อย
โดยเฉพาะผู้ประกาศสาวจากไทยรัฐทีวีของเราหลายคนเหมือนกันนะ
ติดแฮชแท็กภรรยามโนกันไป